อะไรวะ

โห
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาแล้วสามีภรรยาคู่นี้
มันเกิดอะไรขึ้นอะคุณแอนเล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ย
กำลังจะกินข้าวเย็นกับลูกกับสามีก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้
นะครับกล่าวว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะกินเฟรนช์ฟรายกันต่อ
ตั้งกระทะเสร็จไปกินข้าวก่อนไงกินข้าวไปคุยไป
เพลินครับ สรุปลืมครับคุณผู้ชม
ไฟลุกพลึบ สามีถามเธอเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะโอ้โหนึกขึ้นได้วิ่งกันเข้ามาในครัวครับ
มาดับไฟเธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนขี้ลืมอันตรายจริงครับ
คือเรื่องแบบนี้อย่าไปคิดอย่าไปคิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาไอ้แป๊บเดียวเดี๋ยวมาเนี่ยนะครับลืมกันมานักต่อนักแล้วนะครับ

อันนี้อุทาหรณ์จริงเอาวันนี้อุทาหรณ์หลายเรื่องเลยค่ะ
ท่านผู้ฟังเพื่อความปลอดภัยทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม